มาดูเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ

ขณะที่กำลังจะคลอดออกมาลืมตาดูโลกนะครับ

โรงพยาบาลต้นเหตุให้เงินทำขวัญเขาเพียงหนึ่งหมื่นบาท
ทำไมถึงตีค่าชีวิตลูกเขาเพียงแค่หนึ่งหมื่นบาทเอง
คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องของเงินทองหรอกนะคะ
แต่หมายถึงว่าคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากโรงพยาบาลคุณเนี่ย

การแสดงความรับผิดชอบเขาเสียลูกไปทั้งคนนะคะ
ถูกต้องแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนชีวิตลูกกลับคืนมาได้
ก็เสียใจร้องไห้ร้องห่มแล้วก็อยากทวงถามเรื่องของความเป็นธรรม
ความรับผิดชอบจากโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
มันเกี่ยวข้องกับสามโรงพยาบาลนะครับ
ทางด้านของนายบัวขาวปรานีดุดศรีอายุสี่สิบเจ็ดปี
พร้อมด้วยนางจันจิมราปรานีดุษีอายุยี่สิบห้าปี

ก็นำเรื่องราวทั้งหมดเอกสารหลักฐาน
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพันธบทโทภัยรัฐวันนี้
สารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีบอกว่า
ลูกชายเขาเขาตั้งชื่อไว้ให้นะ
น้องเทวา หรือว่าซีวิกปรานีดุษศรี
เป็นเด็กแรกเกิดได้เสียชีวิตลง
โดยเหตุเกิดที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
อันนี้เป็นโรงพยาบาลสุดท้ายที่ไปนะครับ
แต่ตอนนี้นำศพไปเตรียมบำเพ็ญกุศลที่วัดธรรมสุขใจ
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ต้องการให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่ง๑
ที่ทำคลอดให้กับภรรยาจนทำให้ต้องสูญเสียลูกชายไปครับ

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปไปสอบถามนะฮะ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามทางด้านของสองสามีภรรยา
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นย่านย่านประตูน้ำจุลาลงกรเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
นายบัวขาบอกว่าภรรยาปวดท้องคลอดตั้งแต่ช่วงสายของวันที่หกมีนาคม
ก็เลยพาภรรยาไปที่โรงพยาบาลลำลูกกาที่แรก
เนื่องจากว่าเพิ่งจะไปทำสิทธิ์เรื่องของบัตรประกันสุขภาพมา
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลก็บอกว่าสิทธิ์การรักษาเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์อ่า
ก็เลยรีบพาภรรยาย้ายจากโรงพยาบาลลำลูกกาไปที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะตั้งแต่สิบโมงเช้า
พยาบาลก็พาตัวเข้าไปห้องทำคลอดนะครับ
ก่อนที่ฝ่ายสามีเนี่ยจะออกไปรอที่ด้านนอกห้องนะไปตั้งแต่สิบโมงนะครับ
ผ่านไปถึงสี่ทุ่ม เดินเข้าไปหาภรรยาพบว่าหน้ากากออกซิเจนเนี่ยมันไม่มีอากาศออกมาเลยครับ
ก็เลยไปบอกพยาบาลว่าเนี่ยคุณพยาบาลหน้ากากมันไม่มีออกซิเจนแล้วอะ
พยาบาลสองคนก็เถียงกันไปเถียงกันมาคนหนึ่งก็บอกว่าอ้าวออกซิเจนหมดเหรอ
อีกคนนึงก็บอกว่าหมดแล้วมั้งก็เปลี่ยนสิ เอาก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ไม่มีคนเดินมาดูตั้งแต่แรกว่ามันหมดนะครับ
จากนั้นพยาบาลก็ลุกไปเปลี่ยนถังใหม่เขาก็เลยเอกใจถามภรรยาว่าหมดนานหรือยังเนี่ย
ภรรยาก็บอกว่า๒๐นาทีแล้วที่นอนแบบไม่มีออกซิเจนแบบนั้นนะฮะ๒๐นาที
จากนั้นภรรยาเริ่มปวดท้องคลอดอีกครับพยาบาลก็เลยให้ฝ่ายสามีออกไปรอข้างนอกก่อนเตรียมทำคลอด
ไปตั้งแต่สี่ทุ่มจนไปถึงตีหนึ่งของวันที่เจ็ดมีนาคม
พยาบาลเนี่ยให้รอปภไปตามหาคุณหมอเพื่อไปทำคลอดเพราะเด็กคลอดไม่ได้ติดหัวไหล่ของเด็กนะครับ
ฝ่ายสามีก็แหมไปตั้งแต่สิบโมงเช้าตีหนึ่งยังไม่ได้ทำคลอดทนไม่ไหวเพราะว่าเป็นห่วงภรรยามากแล้วก็เป็นห่วงลูกก็เลยรีบไปในห้องคลอด
จากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมคุณหมอมีการวีดีโอคอลไปถามหมออีกคนนึง ถึงเรื่องราวของวิธีการทำคลอดเพราะว่าเด็กติดหัวไหล่ออกไม่ได้
เขาบอกว่าเขาหมดหนทางจะเอาเด็กออกมา ก็เลยรีบส่งตัวภรรยาเขาเนี่ยไปต่ออีกหนึ่งโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลปทุมธานี
ค่ะคือจังหวะเนี้ยตัวสามีเนี่ยนะเขาบอกว่าเห็นเลยว่าลูกของเขาเนี่ยติดคาอยู่ที่ช่องคลอดของภรรยาออกมาแล้วส่วนหนึ่งอ่ะออกมาแล้วครึ่งหนึ่งค่ะคือมีออกซิเจนสวมอยู่ที่จมูกของลูกชายแล้วก็ตอนที่เคลื่อนย้ายภรรยาไปที่โรงพยาบาลปฐุมธานีเนี่ยนะเคลื่อนย้ายทั้งทั้งที่ภรรยาและลูกชายที่ค

ที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์แจ้งให้ทราบตอนที่ไป ตรวจท้องของภรรยาด้วย ค่ะ ดังนั้นถ้าเด็กน้ำหนักเยอะขนาดนี้ตัวสามีบอกว่าควรจะต้องผ่าคลอดสิ ไม่ใช่ ปล่อยให้คลอดเองธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็ไม่สามารถทำคลอดได้ นั่นสิ ฮะ ครับอ่าไปฟังเสียงของพ่อของเด็กนะครับ เขาก็บอกว่าเบื้องต้นต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมนะ เราก็คำแล้วคือแค่ขอโทษ มันผิดพลาดไปแล้ว ซึ่งคำคำนี้มันเป็นคำเบสิกอะ ซึ่งใครทำผิดก็พูดคำนี้แหละ
ขอโทษเสียใจด้วยนะ ขอโทษเสียใจด้วยนะจะพูดกี่ครั้งทำไมรู้ไม่รู้จักป้องกัน ในเมื่อคุณไม่พร้อมที่จะทำคลอดเด็กห้องคลอดก็ไม่พร้อมเตียงคลอดก็ไม่พร้อมอุปกรณ์ก็ไม่พร้อมผมถามว่าทำไมไม่ผ่าออกก็โรงพยาบาลเราไม่มีไม่มีอุปกรณ์พร้อม อ้าวแล้วไม่มีอุปกรณ์พร้อม เปิดทำคลอดได้ไงครับคุณหมออืมเขาเงียบเขาตอบคำถามผมไม่ได้ตรงยิงคำถามแล้วอย่างนี้

แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องบอกเลยคุณผู้ชมบอกทั้งทั้งที่แบบเสียใจทั้งคู่แหละร้องไห้ทั้งคู่นะครับ ทางโรงพยาบาลประชาธิปัตย์เองก็เดินทางมาเยี่ยมนะ แล้วก็เอาซองซองหนึ่งเนี่ยให้กันกับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าซองนั้นคืออะไรแต่พอเปิดดูเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เขาบอกว่าเขาเสียใจมากเพราะทำไมถึงเห็นชีวิตลูกเขามีค่า
แค่เงินเท่านี้ เขาไม่ได้อยากได้เงินเลยแต่อยากได้ชีวิตลูกกลับคืนมามากกว่า แต่เมื่อสอบถามเรื่องนี้ไปยัง คนที่เกี่ยวข้องก็ยังตอบไม่ได้ เมื่อถามไปที่เรื่องที่เขาต้องสูญเสียลูกไปเนี่ยทางโรงพยาบาลก็กลับโทษอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ไม่พร้อม นะฮะแล้วแต่เขามองว่าเป็นเรื่องของบุคลากรมากกว่านะฝ่ายคุณพ่อนะครับจึงได้ไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ที่ทำ

ไม่รู้จะพูดยังไงตอนนี้ลูกไม่อยู่กับเราแล้วนะ นาวาลูกพ่อไปแล้วผมก็บอก นาวาก็ไปแล้วลูก ไอ้เทวาเข้าไปแล้ว ผมก็ได้แต่ร้องไห้กับแฟนก็ปลอบผมกลับมาบอกพี่ทำใจดีๆแต่ผมเสียเสียใจว่าลูกลูกผมไม่อยู่แล้ว ตอนตอนนั้น แล้วผมก็ มันเหตุไม่น่าจะเกิดอะครับ เขาบอก อืมทีนี้ค่ะทางฝ่ายหญิงนะคะนางจันจิรา
ก็บอกว่าท้องนี้เป็นท้องแรก ก่อนเข้าห้องคลอดสามีก็บอกกับหมอแล้วนะว่าลูกคนแรกนะท้องแรกนะ ขณะทำคลอดนะคะเขาก็พยายามให้เบ่งลูกออกมาแต่ลูกออกมาได้แค่หัวนะคะ พยาบาลที่ทำคลอดให้ก็ทำทุกอย่างเอาเครื่องมาดูดหัวเด็กออกแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายพยาบาลไปตามหมอให้เข้ามาดูอาการแล้วหมอก็บอก

นึงเขาก็เริ่มแบบว่า เอ้ยอะไรยังไงเงี้ยแต่ตอนหนูก็จะจำไม่ได้แล้วเพราะมันมึนมึนมึนเหมือนหนูจะหลับตลอดเวลาแต่ก็รู้สึกอีกทีก็เหมือนคุณพ่อเข้าไปแล้วบอกว่า ไปตามหมอมาอะไรเงี้ยเขาให้ให้ไปตามหมอ เขาก็น่าจะไปตามหมออีกทีหนึ่งข้างนอกมามีหมอผู้ชายเข้ามาทีหลัง ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องไปตามหมอในห้อง
ไม่มีหมอหรือยังไง เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมในแพทย์สุรินทร์สืบซึ้งในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีก็เดินทางไปที่

แล้วก็พานักข่าวไปดูห้องคลอด

มีแค่พยาบาลที่สามารถทำคลอด
ในกรณีที่คลอดปกติเท่านั้น
แต่ถ้าเป็นกรณีคลอดผิดปกติ

ก็จะประสานไปที่โรงพยาบาลปฐุมธานี

จากการสอบถามพยาบาลในวันเกิดเหตุ
พยาบาลบอกว่าก็ดูแล

ไม่สามารถออกมาได้หมดทั้งตัว

แต่พยาบาลก็พยายามอย่างเต็มที่

หมอที่โรงพยาบาลปฐุมธานี

หมอที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุบอกว่า

ซึ่งตอนแรกยังไม่รู้ว่าคลาดเคลื่อนเรื่องของการอัลตรา

เดี๋ยวต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ

ยากนะครับค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีมีสถิติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเกิดขึ้นได้ว่ามีการจะติดไหล่เนี่ยเกิดขึ้นได้ซึ่งเมื่อ
แล้วเนี่ยต้องรีบแก้ไขนะครับซึ่งการแก้ไขเนี่ยต้องแก้ไข
โดยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน สูตินรีเวชเท่านั้นเรียกหมอทำคลอดเท่านั้น
ซึ่งโรงพยาบาลชุมชนประชาธิปัตย์เนี่ยไม่
มีหมอเชี่ยวชาญด้านนี้ซึ่งก็เป็นเหมือนเหมือนกัน ในใน
หลายโรงพยาบาลของของในประเทศไทยนะครับซึ่งพอติดแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบส่ง
อย่างที่มีข่าวมีการวีดีโอคอลคุยกันอะไรเนี่ย

แต่ว่าเนื่องจากการส่งเนี่ยมันต้องใช้เวลา
แต่เช็คแล้วก็เวลาก็ไม่นานเกินไป

ต้องมีหมอสูอยู่นะที่ทำเนี่ยทันที
ซึ่งซึ่งเราเราข้อจำกัดตรงเนี้ยเรา
ก็จะต้องไปหาแนวทางที่จะปรับปรุงต่อไปว่าจะทำยังไง
ส่วนเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องนะ
ผมก็ต้องตั้งกรรมการขึ้นมาดูว่าเกี่ยวข้อง
เกิดขึ้นได้ยังไงเช่นเรื่องออกซิเจนนะ
สอบถามทางหัวหน้าพยาบาลที่อยู่กับผมเนี่ย
แต่ว่าก็จะต้องมีคณะกรรมการลงมาดูนะครับ
แล้วก็ช่วงเรื่องเกี่ยวกับการตามหมอตามอะไรเนี่ยไม่ใช่ประเด็น
เพราะว่าหมออยู่ในอาคารผู้ป่วยตลอดเวลา
ผมเน้นย้ำนะครับว่า แพทย์เนี่ยได้ทำอุลตราซาวด์ผู้ป่วยตั้งแต่แรกรับ
แล้วก็ดูแลคนไข้ในอาคารตลอด
ช่วงการคลอดเนี่ยแพทย์ที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์อยู่บนอาคารตลอดเวลา
ส่วนการที่มีข่าวมาเนี่ยก็คงจะเป็นข้อมูลที่อาจจะ คาดเคลื่อน
ส่วนเรื่องของคดีนะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทภัยรัฐ
นีสารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีระบุว่า
ได้ทำการสอบสวนทางพ่อแม่ของเด็กแล้ว
แล้วก็จะเรียกแพทย์ของโรงพยาบาลปฐุมธานีมาชนะสูตรการเสียชีวิตด้วย
เมืองต้นก็พบว่าเด็กนั้นไม่หายใจซึ่งต้องนำเด็กไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมีการเรียกแพทย์และพยาบาลที่ทำคลอดในวันที่เกิดเหตุทั้งหมดไปสอบปากคำอย่างละเอียดด้วย

ค่ะ คือผู้เสียหายเขาก็บอกว่าก็ถ้าโรงพยาบาลต้นเรื่องไม่ผิดพลาดในการตรวจอัลตราซาวด์
ผิดพลาดเรื่องน้ำหนักตัวเด็กเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเรื่องราวบานปลายแบบนี้
ถ้ารู้น้ำหนักจริงว่าเด็กตัวใหญ่ไม่สามารถทำคลอดธรรมชาติได้แบบธรรมดาก็ส่งไปเลย
ไปตั้งแต่เริ่มต้นไปผ่าคลอดโรงพยาบาลที่เขาพร้อมนะคะ